จากหยาดน้ำตาแห่งความอาลัย สู่ความยิ่งใหญ่ของงานศิลปกรรมระดับชาติ ทุกสรรพศาสตร์ถูกหลอมรวม ทุกดวงใจยอมพลีถวาย
อุทิศฝีมือช่าง รังสรรค์ด้วยหัวใจ
เพื่อล้นเกล้าชาวไทย ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร
ตลอดระยะเวลาหนึ่งปี นับจากวันที่ฟ้ามืดดับ
ในวันนี้ ท้องสนามหลวงกลับกลายเป็นทิพยวิมานดุจดั่งนิรมิต
ถวายความเคารพแด่พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย
บริเวณโดยรอบพระเมรุมาตรถูกประดับไปด้วยไม้ประดับนานาชนิดนะคะ
สัตว์ป่าหิมพานต์รวมถึงพื้นที่สำหรับการนำเสนอโครงการ
เนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ความงดงามเหล่านี้นะคะเกิดขึ้นจากการทำงานร่วมกันค่ะ
ภูมิสถาปนิกจากสำนักสถาปัตยกรรมกรมศิลปากรค่ะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
เบื้องหลังความงดงามดุจดั่งนิรมิตของบริเวณโดยรอบพระเมรุมาตร
มาจากภูมิสถาปนิกที่ผ่านงานพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระศพพระบรมวงศานุวงศ์

สำหรับพระราชพิธีครั้งนี้ถือเป็นการทำงานครั้งสุดท้าย
ที่เขาทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างสุดกำลัง
เพื่อถวายงานครั้งสุดท้ายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
สำหรับพระราชพิธีในครั้งนี้ต่างจากครั้งก่อนๆยังไงบ้างคะ
ครั้งนี้เนี่ยความสำคัญนะครับความความยิ่งใหญ่หรือ
ขนาดของพระเมรุเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าทุกครั้งนะครับ
สิ่งที่เราคิดว่าผู้ที่จะเข้ามาร่วมในในพระราชพิธีเนี่ย
น่าจะมีจำนวนเยอะนะครับ ดังนั้นการออกแบบพระเมรุครั้งนี้
ก็จะมีขนาดใหญ่นะครับ ขนาดของพระเมรุมาตรกับอาคารประกอบต่างๆเนี่ย
จะกินพื้นที่ทับส่วนที่เป็นถนนเส้นกลางของสนามหลวงไปนะครับ
เลยไปซึ่งจะต้องมีการตัดถนนเส้นกลางอันใหม่นะครับ
แล้วก็ต้องมีการย้ายต้นมะขามออกไปสองส่วนนะครับ
เพื่อให้ขบวนเสด็จต่างๆเนี่ยสามารถจะเข้ามาได้นะครับ
อาคารประกอบกับพื้นที่ใช้สอยเนี่ย
จะมีขนาดใหญ่มากกว่าทุกครั้งที่ที่เคยได้ทำมานะครับก็ ค่ะ
จะจะเป็นอีกงานหนึ่งที่มีความพิเศษกว่าทุกครั้งนะครับ
สำหรับพระราชพิธีในครั้งนี้นะคะ
งานภูมิสถาปัตยกรรมโดยรอบพระเมรุมาตร
มีการออกแบบมีแนวคิดยังไงคะอาจารย์
งานภูมิสถาปัตยกรรมที่ที่เราได้ร่วมในการออกแบบครั้งนี้นะครับ
จะมีอยู่สอง สองส่วนนะครับคือการวางผังนะครับ
การกำหนดตำแหน่งอาคารพระเมรุและก็อาคารประกอบนะครับ
กับอีกงานหนึ่งคืองานออกแบบสภาพแวดล้อมนะครับ
ซึ่งจะมีส่วนที่อยู่รอบพระเมรุมาตรกับส่วนที่อยู่ทางด้านทิศเหนือนะครับ
คราวนี้ในการวางตำแหน่งที่ตั้งขององค์พระเมรุมาตรเนี่ย
เราก็มีแนวความคิดว่าน่าจะมีความสัมพันธ์กับศาสนสถานที่สำคัญของเกาะรัตนโกสินทร์
ก็คือเราได้กำหนดแกนขึ้นมาสองแกนนะครับ
เพื่อให้มีความหมายและมีความสัมพันธ์กับกับเมืองนะครับ
ก็คือแกนทางด้านทิศเหนือใต้เนี่ย
เราเริ่มจากรัตนเจดีย์นะครับคือ เจดีย์องค์สีทองที่อยู่ในวัดพระแก้วนะครับ ค่ะ
อันนี้จะเป็น จุดเริ่มต้นของด้านทิศใต้แล้วก็ลากแกนไปทางด้านทิศเหนือ
ก็จะเข้ามาในส่วนของสนามหลวงนะครับ ค่ะ
กับอีกแกนหนึ่งคือแกนตะวันออกตะวันตกนะครับ
เริ่มต้นจากศูนย์กลางของพระวิหารในวัดมหาธาตุนะครับ
ก็จะวิ่งผ่านเข้ามาในสนามหลวงนะครับ
จุดตัดระหว่างแกนตะวันออกตะวันตกและก็เหนือใต้เนี่ย
จะเป็นที่ตั้งขององค์พระเมรุมาตรองค์กลางองค์ประธานนะครับ
ซึ่งถ้าเราดูในเชิงผังเมืองแล้วเนี่ยนะครับ
เราจะเห็นว่าองค์พระเมรุมาตรเนี่ยจะมีความสัมพันธ์สอดคล้องกับ
ศาสนสถานที่สำคัญของ เกาะนโกสินทร์นะครับ
แล้วมันจะส่งผลในเรื่องของมุมมองด้วยนะครับ
ถ้าเราเข้าสู่มณฑลพิธีด้านทิศเหนือเนี่ยนะครับ
เวลาเรามองผ่าน องค์พระเมรุตรงกลาง
เราจะเห็นว่ารัตนเจดีย์เนี่ยซ้อนอยู่เป็นแนวแกนเดียวกับกับพระเมรุมาตร
ซึ่งจะเป็นมุมมองที่มีความสวยงามแล้วก็มีความหมาย
จากแนวคิดการจัดวางตำแหน่งพระเมรุมาตรมาสู่มุมมองอันทรงพลัง
ที่จะปรากฏสู่สายตาชาวไทยทุกคนในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้
ภาพแห่งความสง่างามยิ่งใหญ่และสมพระเกียรตินี้
เพื่อในหลวงรัชกาลที่เก้าของพวกเราชาวไทย
จากการวางผังมาสู่พื้นที่บริเวณโดยรอบพระเมรุมาตรล่ะคะ

การออกแบบของเราเนี่ยก็คือการออกแบบเพื่อเสริม
หรือเป็นการตีความต่อยอดจากความหมายของพระเมรุมาตร
ซึ่งเปรียบเสมือนภูเขาพระสุเมรุที่อยู่ตรงกลางนะครับ
เป็นการออกแบบในเชิงสัญลักษณ์นะครับ
ในเชิงการตีความ ให้ภาพของความเป็นสวรรค์นะครับ
ความเป็นศูนย์กลางจักรวาลของเขาพระสุเมน
มีความสมจริงแล้วก็เป็นภาพตามอุดมคติของไทยจริงๆนะครับ
แนวความคิดในการออกแบบภูมิสถาปัตยกรรมครั้งนี้มันจะมีสองส่วนใช่ไหมครับ ค่ะ
ส่วนที่หนึ่งก็คือพื้นที่รอบพระเมรุมาตรนะครับ
พื้นที่ส่วนนี้เนี่ยเป็นการออกแบบเพื่อตีความหมายนะครับ
เพื่อแสดงถึงสัญลักษณ์ของความเป็นสวรรค์
เพื่อสื่อความหมายถึงความเป็นภูมิจักรวาลนะครับ
จะมีการแสดงตำแหน่งของทวีปทั้งสี่นะครับ
มีการแสดงตำแหน่งของกำแพงจักรวาล
แล้วก็แสดงถึงทะเลนะครับสีทันดรมหาสมุทร อืม
แต่บริพันธ์ต่างๆในในเชิงสัญลักษณ์ที่อยู่รอบนะครับ
กับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นการออกแบบตรงฐานพระเมรุนะครับ
ก็จะเป็นการออกแบบเพื่อสื่อถึงความเป็นป่าหิมพานต์
ซึ่งอยู่เชิงเขาพระสุเมนนะครับ
ลักษณะของรูปแบบของโขดหินนะครับหรือสันพานเนี่ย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

หรือการที่จะทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีเนี่ย

เราก็เลยเอาน้ำเนี่ยเป็นเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการออกแบบ
จึงออกแบบในลักษณะของลักษณะของสระอโนดาต
ก็คือเป็นสระน้ำที่อยู่รอบฐานพระเมน
เวลาเรามองเราก็จะเห็นเหมือนกับพระเมรุเนี่ย

ซึ่งเป็นส่วนสำคัญเช่นเดียวกันก็คือทางด้าน

จะเป็นอีกแนวคิดหนึ่งนะครับของการออกแบบภูมิสถาปัตยกรรม
นะครับ อันนี้ก็จะนำน้ำมา ใช้เป็นองค์ประกอบในการออกแบบเช่นเดียวกันนะครับ
เพื่อสื่อถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
น้ำพระราชหฤทัยที่ทรงมีต่อประสบกนิกร
สะท้อนผ่านโครงการต่างๆมากมาย
กลายเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบงานภูมิสถาปัตยกรรม
ด้วยการนำน้ำมาเป็นสื่อสัญลักษณ์
เพื่อให้ทุกคนที่ได้เข้ามาในมณฑลพิธีแห่งนี้ได้น้อมรำลึกถึงพระองค์ท่าน
และได้เห็นมีพื้นที่สำหรับการนำเสนอโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วย
อยากให้อาจารย์อธิบายตรงนี้นิดนึงนะคะ
มีบ่อน้ำนะครับมีการขุดน้ำเพื่อให้มีลักษณะเป็นบ่อน้ำที่เป็นแก้มลิง
แล้วก็นำเอากังหันชัยพัฒนาเนี่ยมาเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในในบ่อน้ำด้วยนะครับ
บริเวณนี้นะครับเราจะมีการปลูกข้าวนะครับ
ปลูกข้าวมีสามลักษณะก็คือข้าวที่เป็นต้นกล้านะครับ
ต้นข้าวที่แตกกอ แล้วก็ต้นข้าวที่ออกรวงนะครับ
อีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งจะอยู่ทางด้านทิศเหนือด้านหน้าด้วยก็คือต้นหญ้า
แฝด ต้นยางนา

ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นพืชพันธุ์หรือเป็นการออกแบบ
เพื่อนำเสนอโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย
ให้ปรากฏอยู่นะครับบริเวณทางด้านทิศเหนือเพื่อที่เป็นทางเข้าครับ
จะทำให้เราเห็นว่าสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย
ทำให้ประชาชนชาวไทยเนี่ยมีเยอะมากแล้วก็
เราก็จะได้เห็นว่าสิ่งที่พระองค์ท่านทรงทรงทำให้พวกเราเนี่ยมีอะไรบ้าง
บ้านของพระราชาในนิทานทุกเรื่อง ล้วนเป็นปราสาทราชวังใหญ่โต
แต่บ้านของพระราชาผู้ทรงธรรมในหลวงรัชกาลที่เก้า
กลับเรียบง่าย และเต็มไปด้วยโครงการต่างๆ
ที่ทรงทดลองด้วยพระองค์เองจนประสบผล
และทรงนำออกเผยแพร่ให้กับประสบนิกรของพระองค์

นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนไทยรักในหลวง

กับการสูญเสียพระราชา
ผู้ทรงเป็นดวงใจของแผ่นดิน
ความรู้สึกของอาจารย์ขณะที่กำลังออกแบบอยู่เนี่ยค่ะ

ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เป็นความเศร้าโศกของคนทั้งประเทศนะครับ
ผมว่าทุกคนเนี่ย ไม่อยากให้พระองค์ท่านท่านจาก
ไปนะครับคือ เนื่องจากเป็นสิ่งที่เราคงคงทราบกันดีว่า
เราก็สูญเสียนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดของของของประเทศไปนะครับ
ครั้งนี้เนี่ยการทำพระเมรุเนี่ยถือว่าเป็นการทำเพื่อพระองค์ท่านครั้งสุดท้ายนะครับ
แล้วก็พระเมรุเนี่ยเป็นสิ่งที่สื่อถึงพระเกียรติยศสูงสุดของพระองค์ท่านในครั้งสุดท้ายนี่นะครับ
ในฐานะที่ผมมีโอกาสได้เข้ามาร่วมในทีมออกแบบนี้นะครับ
ก็คิดว่าคงจะต้องทำถวายพระองค์ท่านครั้งสุดท้ายให้ดีที่สุดนะครับ
ในหน้าที่หรือความที่เป็นภูมิสถาปนิกนะครับ
จะต้องทำให้สุดฝีมือสุดสิ่งที่เราเราสามารถที่จะทำได้นะครับ
เพื่อให้งานออกมาได้ดีที่สุดสมพระเกียรติที่สุด
จากความงดงามและความหมายที่ซ่อนอยู่รอบๆ
พระเมรุมาตรเพื่อการถวายพระเกียรติสูงสุด
และเป็นการรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า
สู่ความงดงามผ่านสีสัน และธรรมชาติของไม้ดอกไม้ประดับ
ที่ได้ถูกคัดเลือกอย่างพิถีพิถัน

รอบๆมณฑลพิธีท้องสนามหลวง

คุณผู้ชมครับพระเมรุมาตรในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชมีความงดงาม
สง่างามและสมพระเกียรติยิ่งนะครับ รวมถึงอีกหนึ่งงานที่สำคัญ
นั่นก็คือเรื่องของภูมิสถาปัตย์การตกแต่งภูมิทัศน์โดยรอบนะครับ
ให้มีความงดงามสง่างามและสมพระเกียรติมากยิ่งขึ้นครับ งานในการจัดหา
ไม้ดอกไม้ประดับรวมถึงพันไม้ต่างในการตกแต่งโดยรอบพระเมรุมาตร
เป็นงานที่ทางสวนนงนุษย์พัทยาได้รับผิดชอบในงานด้านนี้นะครับ
ดังนั้นวันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาพูดคุยกับคุณกัมพลตันสัจจา
ผู้อำนวยการสวนนงนุษย์พัทยา สวัสดีคุณกำพลนะครับ สวัสดีครับ

คุณกัมพลตันสัจจา ผู้อำนวยการสวนนงนุชพัทยา
ผู้เคยสร้างชื่อเสียงมากมายจากการคว้ารางวัลเวทีระดับโลกด้านการจัดสวน
และครั้งนี้คือการทำงานถวายชีวิต

เป็นตัวแทนประสบกรณิกรชาวไทย
เพื่อองค์ในหลวงรัชกาลที่เก้า

การที่ได้เข้ามาทำงานรับใช้ตรงนี้
รวมถึงการที่สวนนงนุษย์เองโดยคุณกัมพลเอง
ได้มาทำงานในด้านของภูมิสถาปัตย์
และการเตรียมดอกไม้พันไม้ต่าง

ผมเคยได้รับการติดต่อจากสำนักพระราชวัง ครับ
ให้มาทำในงานของเจ้าฟ้าเพชรรัตน์
แล้วก็งานของสมเด็จพระสังฆราช นะครับครับ

ครับก็ได้รับความไว้วางใจ
เที่ยวนี้ท่านสำนักพระราชวัง

ติดต่อทางผมมา ให้มาช่วยทำงานนี้ครับ ครับ

เริ่มต้นการทำงานยังไงบ้างครับคุณกัมพลฮะ

ให้ ให้สง่างามนะครับเรียบง่ายครับ
ให้พอเพียงนะครับกับแก่งาน
ครับอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่ผมจะต้องกลับไปคิดว่า
จะทำยังไงให้ออกมาได้สง่างาม

ซึ่งอันนี้เราก็ได้ได้เสนอแนวความคิด

เหมือนกับเป็นวิจิตร

นะครับดังนั้นสวนผมเนี่ยต้องเสริมอันนั้น
ความงามดั่งสวงสวรรค์ที่คุณกัมพลหมายถึงมีความหมายยังไงบ้างครับ
ส่วนที่เราเห็นเนี่ยไม่น่าจะเป็นส่วนที่ เราเห็นที่ไหนมาก่อน ครับ
ควรจะเป็นสวนที่มองดูแล้วเนี่ยมีความพิเศษ โดยเฉพาะของเขา
นี่ก็คือหลักที่เราคำนึงถึงเวลาเราออกแบบสวนอันนี้
พื้นที่ที่เขาให้เราเนี่ยมีไม่มาก ครับ
ศาลาลูกขุนเนี่ยก็มีปีกข้างๆซึ่งมี มีมีที่ไม่มาก
แล้วก็พระเมรุมาตรซึ่งสร้างความวิจิตร สวยงามมากเหมือนเราอยู่บนสวรรค์ ครับ
ดังนั้นสวนของผมเนี่ยก็ต้องเสริมสิ่งพวกนี้
ทุกสิ่งทุกอย่างที่กรมศิลป์ได้สร้างเนี่ย จะเน้นอยู่ที่สีเหลือง
ซึ่งเราก็เห็นนี่เป็นหลักอยู่แล้วซึ่งเป็นสีของพระองค์ท่าน
คิดว่าโอเคเราจะเลือกไม้อะไร
และฟอร์มของการจัดสวนนี่คืออะไร
ไม้เนี่ยที่เราจะเลือกใช้เนี่ยควรจะเป็นหนึ่งไม้มงคล ครับ
ไม้ใหญ่เราจึงเรียกต้นตะโก

อันนี้จะเห็นเลยในพระบรมราชวังนี่มี

ครับเราก็เลือกถึงต้นแก้ว
และเข็มพิษณุโลกซึ่งมีดอกสีขาว

ผมคิดอย่างนี้ครับว่าทุกครั้งเนี่ยที่ประชาชนเนี่ยเฝ้าพระองค์ท่านเนี่ย
พวกเราใส่สีเหลืองกันทุกคน ครับ
เป็นพลังของประชาชนพลังของแผ่นดินที่มีให้แก่พระองค์ท่าน
เที่ยวนี้เนี่ยเรามากันในชุดสีดำกันหมด
ดังนั้นเราควรที่จะมีสีเหลืองเนี่ย ที่จะเป็นตัวแทนของเรา ในงานอันนี้ครับ
เพื่อเป็นพลังของพวกเราแสดงความจงรักภักดีกับพระองค์เนี่ยในในวาระสุดท้ายอันเนี้ย ครับ
ผมก็เลยเลือกทุกอย่างให้เป็นสีเหลืองให้มากที่สุด
ก็คือดอกดาวเรือง ซึ่งให้สีเหลือง ครับ
เราก็เลือกไม้ใบชะแนบทองนะครับเป็นไม้พุ่ม
ซึ่งจะเห็นอยู่ใน ประรำพิธี ทั่วไปหมดเลย ครับ
อันนี้เนี่ยเป็นไม้ใหม่ที่เราไม่เคยเห็นกัน
ดังนั้นเมื่อประชาชนเห็นเนี่ยก็มองดูไม่เคยเห็น
ก็เหมือนสวนนี้ไม่ได้อยู่ในสวนบ้านเรานะครับ มันก็เป็นสวนสวรรค์ได้ ครับ
หรือแม้กระทั่งบัวนะครับซึ่งเราก็เลือกดอกสีเหลือง
และดอกขาวที่ไส้เหลืองครับนี่คือบัวสองอย่างที่เราเลือก
ครับ ครับ นี่คือคอนเซปต์ที่เราคิดตั้งแต่ต้น
แต่โจทย์ของเราจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเรียบง่าย ครับ
พอเพียงสมพระเกียรติ อันนี้ผมคำนึงถึงตลอดเวลา ครับ
เมื่อได้ทำสวนให้พระองค์ท่านครั้งนี้ ครับ
มุมมองเราก็คิดถึงอันนั้น

พระเมนมองไปวัดพระแก้ว ครับ
ก็มีต้นมะขามสูงบ้างต่ำบ้างนะครับ

เราก็ได้ขออนุญาตและทำการตัดแต่ง
ให้มันมีระดับสูงต่ำเนี่ยลงมาหน่อย
เพื่อให้มองวัดพระแก้วเนี่ยสง่างาม

มองออกไปเราก็คิดถึงขนาดนั้นกัน นะครับ ครับ
นี่คือแนวความคิดของการออกแบบสวนทั้งหมด ครับ
ให้สมพระเกียรติที่สุดนะครับ ครับ
เรื่องของจำนวนต้นไม้ต่าง
ไม่ว่าจะเป็นไม้ยืนต้น
ไม่ว่าจะเป็นไม้พุ่มหรือไม้ดอก

ที่สวนนงนุษย์ได้นำมาจัดครั้งนี้ครับ
จริงแล้วเนี่ยไม้ที่ใช้มากที่สุดนะครับ

แต่เราก็ต้องมีคอยเปลี่ยนนะครับเผื่อเพราะว่างานนี้อาจจะ นานหน่อยเพื่อ ให้ประชาครับ

ไม้อื่นเนี่ยอีกประมาณ สี่หมื่น กว่าต้น
ก็แสนแสนสี่ห้าหมื่นต้นนี่แหละครับ
อันนี้เราคิดถึงเรื่องพอเพียงมากกว่า
แต่พอพื้นที่ใหญ่โตเหลือเกินนะครับ
เราก็บางอย่างก็ใช้จำนวนมากครับ

คำว่าพอเพียงนำมาสู่การจัดสวนครั้งนี้ยังไงบ้างครับ?
การจัดสวนเนี่ยครับโดยมากเนี่ย
คนนึกว่าการใช้ต้นไม้หลากหลายชนิด เยอะๆเนี่ย ครับ

ที่จริงมันไม่ใช่ มันอยู่ที่ฟอร์มของสวน
เรามีฟอร์มที่แบบใดแบบหนึ่งแล้วเนี่ย
ก็ใช้มันโดยที่ไม่คำนึงถึงว่าจะต้องมีหลากหลาย
ดังนั้นเนี่ยความว่าพอเพียงออกมาเลยนะครับ
มีคนถามเรื่อยว่าใช้ต้นไม้หลายชนิดไหม

อยู่ที่การเรามาจัดว่าจัดยังไง ให้ดูสง่างามให้มากที่สุดนะครับ ครับ ครับ
การดูแลต้นไม้ก่อนที่จะนำมาลงที่สวนในงานพระราชพิธีครั้งนี้

คือตั้งแต่ต้นนะครับเราทราบเรื่องนี้ปั๊บเนี่ย
เราได้จัดต้นไม้เนี่ยขึ้นมาเลย ครับ

และให้เพิ่มความแข็งแรงแก่ต้นเนี่ย

ต้นไม้แต่ละต้นต้องมีการดูแลที่แตกต่างกันนะครับ

ครั้งแรกเลยเนี่ยเราปรับพื้นที่

ถมให้เป็นเนินสูงขึ้นมา

ครับจะได้ซึมซับแล้วลอยอยู่เหนือ
ที่ระดับน้ำเนี่ยจะอยู่ต่ำกว่าระบายออกไป

และทรายเนี่ยเวลาเราปลูกดาวเรืองลงไปแล้วเนี่ย
เราต้องมีไม้ค้ำต้นทุกต้น

ครับ กันว่า ไม่ให้มันไม่ให้มันล้ม
เวลาเราลดน้ำแรงๆหรือฝนแรงๆมา

เท่ากับเรามาถึงเคลียร์ขยะออก
เตรียมพื้นที่ใส่ทรายให้ดี

เลยที่เข้ามาเนี่ยคือเอาต้นตะโกเข้ามา

ก่อนที่เขาจะสร้างถนนสร้างอะไรขึ้นมา
เพราะไม่งั้นเข้ามาทีหลังจะยุบได้
เพราะเป็น ไม้ที่มีความหนักมาก ครับ
เราเข้ามาก่อน เมื่อเรามาปลูกบางครั้งปลูกอยู่ในเลนเลยครับ

แต่ว่าเราก็ยกขึ้นมาเอาทรายมาวางขึ้นมาแล้วถมทรายขึ้นมาสูงอีก

ที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือต้นไม้มาแล้วเนี่ยทำยังไงให้แข็งแรงอยู่

และสวยงาม ให้ปุ๋ยเนี่ยมันช้าไปเพราะว่าใช้เวลาเป็นเดือนกว่าจะซึมซับเข้าไปบนต้น
เราใช้ปุ๋ยทางใบ ใช้ฉีดช่วยฉีดช่วย ให้เขามีกำลังวังชาอยู่ในช่วงงานที่เราจะเห็นในไม่กี่วันข้างหน้านี้ครับ
ต้นไม้ใหญ่มาแล้วหลังจากนั้นเป็นต้นไม้ประเภทไหนครับ

แต่นี้สิ่งก่อสร้างเนี่ยถ้าเขายังไม่สมบูรณ์เนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปปลูกได้
บางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องช่วยเขาทำบางจุดให้เสร็จเพื่อเราจะได้เข้างานได้
เราก็เอาทีมงานมาช่วยนะครับก็เหมือนจิตอาสาด้วยนะครับ
พระองค์ท่านก็ได้ทำให้แก่พวกเราเนี่ยมหาศาลจน นับไม่ถ้วน ครับ
อยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะพระองค์ท่านสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่พวกเราได้ก็ได้มีโอกาสได้ทำให้พระองค์ท่านเนี่ยก็ก็ดีใจมากๆ

สิ่งที่พระองค์ท่านเนี่ยทำงานมาตลอดเวลา
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่อ ทีวีรูปถ่ายต่างๆ เป็น

ว่าพระองค์ท่านเนี่ยเหนื่อยแล้วก็ทำงานเพื่อเพื่อเราทุกคนนะครับ

อยากจะสอดแทรกหรือถ่ายทอดให้ให้พวกเราได้รู้ได้ว่า
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยนอกจากที่จะเป็นพื้นที่ที่จะส่งเสด็จพระองค์ท่านสู่สวรรค์แล้วเนี่ย
ยังมีสัญลักษณ์ที่พระองค์ท่านเคยทำให้พวกเรา
เป็นสิ่งที่เราอยากจะให้ปรากฏอยู่ต่อสายตาของคนที่ที่ได้ได้มาตรงนี้ ด้วย ค่ะ
การออกแบบภูมิสถาปัตยกรรมครั้งนี้นะครับ
ก็เป็นส่วนที่เราจะสามารถแสดงให้เห็นว่า
อันนี้เป็นพระเมรุมาตรที่มีความสมพระเกียรตินะครับ

แล้วก็เป็นการสื่อความหมายถึงความเป็นบ้านของพ่อได้อย่างชัดเจนนะครับในครั้งนี้
โปรดติดตามตอนต่อไป